ตกลงเป็นยังไงไกล่เกลี่ยกันได้ลงตัวยังไงบ้างครับ
คือวันนี้เนี่ยก็มันก็มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับทางคดีแหละเนาะ
เรื่อง การรับรองบุตรแล้วก็อำนาจปกครองจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
ซึ่งจริงทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ยังอยากดูแล ลูก อยู่แล้วแหละทั้งสองฝ่าย
เพียงแต่ว่าพอต่างฝ่ายต่างอยากยังอยากดูแลอยู่เนี่ยมันก็ต้องมาคุยรายละเอียด

ซึ่งวันนี้มันก็ยังมีรายละเอียดบางจุดหลายจุดอยู่ที่มันยังไม่ค่อยตรงกัน
ก็ทนายก็เลย กลับไปคุยกันกับลูกความแต่ละฝ่ายแล้วเดี๋ยวนัดหน้า จะมาคุย

ยังคือรายละเอียดมันเยอะมันเรื่องมันละเอียดอ่อนอะเนาะครอบครัว
แล้วก็ลูกอยู่อีกฝ่ายอยู่กับอีกต้องอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งจะเงื่อนไขจะต้องยังไงมันเยอะอะครับ
แนวโน้มแนวโน้มดีไหมคะอยากอยากทราบเรื่องของ ก็
ก็ดีก็ดีอยู่นะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไม่เคยคุยกันตรงมาก่อนนะ
อันนี้มันก็เป็นเป็น เหมือนเวทีที่ดีที่ให้สองฝ่ายได้มาเจอกัน ท่านผู้ประนอมกับผู้พิพากษาก็ได้ช่วยเหลือด้วย
เป็นเรื่องที่ต้องมีใครอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช่ไหมคะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นประเด็นหลักไงครับแล้วก็ อีกฝ่ายจะ ติดต่อกันแบบไหนจะต้องอะไรยังไงมันก็เยอะเนาะ
ก็ เบื้องเบื้องต้นที่คุยกันวันนี้ก็น่าจะแนวแนวนั้นนะเพราะทางไมค์ก็บอกว่าไม่ได้ติดใจแต่ว่าก็ไม่ได้ปิดประเด็นที่ว่าไมค์อยากรับไปดูหรือเปล่าคือคือมันก็มีการพูดขึ้นมาบ้างแต่ว่ายังยังประเด็นนี้มันพูดนิดนิดนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับอืม

อย่างที่เคยแจ้งอะค่ะข้อเสนอเออสี่ข้อนั้นมันไม่ใช่ข้อเสนอมันเป็นแค่ข้อความเห็นของเราว่าทำไมน้องควรจะอยู่กับเราแต่ว่าในกระบวนการไก่เกียร์อะค่ะมันไม่ใช่กระบวนการทองศาลเนาะความจริงเราต้องถอยคนละก้าวแล้วเราก็มองหันหน้าเข้าหากันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ยืดติดกับสิ่งที่เราเคยพูดไปแล้วหรือว่
Open สามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง ค่ะ อย่างวัน นี้มีการเพิ่มข้อเสนออะไรเข้าไปไหมคะ คือมันมันจะไม่มีข้อเสนอแบบ แบบเป็นข้อเสนอเป็นข้อๆหรอกมันจะเหมือนกับว่าณวันเนี้ยสถานะของลูกเป็นแบบไหนแล้วเพื่อให้ลูกของเราแบบว่าประโยชน์สูงสุดของเด็กอะ เป็นยังไง มันอืม
คือคือถ้าเราเอาเรื่องเก่าเรื่องอะไรมาพูดกันเนี่ยมันไม่จบไม่สิ้นครับเราท่านก็พูดท่านผู้พิพากษาก็บอกอยู่ว่า ปัจจุบันเป็นยังไงแล้วสองฝ่ายในเมื่อได้มาคุยกันแล้วอะ จะตกลงการดูแลบุตรร่วมกันยังไงมากกว่า
คืออย่างทุกอย่างในคดีครอบครัวเนี่ยมันก็จะมีหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นการอุปการะเลี้ยงดู
น้องจะอยู่กับใครอำนาจปกครองการเยี่ยมเยียนก็คือต้องมานั่งคุยกันทุกอย่าง
คือถ้าถามมาว่าซาร่าต้องการอะไรอะมันมันคืออะไรเหรอคะ
มันก็คือถามว่าคุณอยากจะให้ลูกของคุณแบบไหนมีชีวิตแบบไหนมันต้องตัดสินใจร่วมกัน
ไงครับ มากกว่า อย่างอย่างอย่างวันนี้เองการไกล่เกลี่ยเรื่องอะไร sensitive ที่สุดครับ

เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ถ้าไม่อย่างนั้นถามว่าวันนี้ความคืบหน้ามันเป็นยังไงบ้าง
มันมีเรื่องไหนที่สามารถสรุปได้แล้วหรือยังไม่ได้เลย ยังเออ
จะเป็นเรื่องของ การรับรองบุตรที่ที่ไม่ได้ติดใจทั้งสองฝ่าย
คือสรุปไหมได้ได้รับรอง การเซ็นรับรอง เออยังไม่ไม่มี

มันยังเซ็นกันไม่ได้ในตามกฎหมาย

คือข้อเสนออื่นต้องตกลงกันให้ได้ก่อนแล้วถึงจะมาเซ็นรับรองถูกไหมฮะ
คือถ้ากระบวนการมันไปเรื่อยสามารถตกลงกันในรายละเอียดได้
ก็อาจจะมีคำพิพากษาของศาลแทนการแสดงเจตนาของเด็ก
เพื่อที่ให้ทางฝ่ายพ่อไปจดทะเบียนเป็นไปได้
แต่ว่าคำถามสูงสุดคือว่าอย่างที่แจ้งอะค่ะ

อะไรยังไงก็ต้องมานั่งคุยกัน

เราเราไม่อยากลงรายละเอียดลึกมากว่าใครเสนออะไรยังไง
ตกลงแบบไหนเพราะมันยังมีคุยกันอีกนัดนึง

มันก็จบเลยนะครั้งหน้ามันก็ดีกับทั้งครอบครัวเขา

ก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นแหละครับ
นัดหน้านัดหน้าเมื่อไหร่ วันที่เท่าไหร่นะ อ่า เดือนมกรา

สิบสอง สิบสอง สิบ จะจำไม่ได้ สองมกราใช่ไหม

ก็คือมีระยะเวลาในการปรึกษากันอยู่ใช่ไหมคะ ใช่
ใช่ใช่ต่างฝ่ายก็ต้องไปทำการบ้านกันมาแหละ

ก็พยายามแบบว่า
คุมสถานการณ์ให้บรรยากาศมันดี
อย่างตัวซาร่าเองเขาเครียดอะไรยังไงไหมคะในช่วง

เพราะว่าเรื่องนี้ก็กระทบการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของทั้งสองฝ่าย

ไปนะถ้าอย่างนั้นนะ

บรรยากาศไกล่เกลี่ยวันนี้เป็นไงบ้าง เอ่อ

บรรยากาศก็ไปในทางที่ที่ดีครับ

รับฟังเหตุผลกันมากขึ้นนะครับ

วันนี้ที่ยังไม่ลงตัวมันติดเรื่องอะไรครับพี่เกด
คือประเด็นประเด็นเนี่ยมันมีอยู่หลายประเด็นหลักๆนะครับ
เอาประเด็นหลักๆก่อนก็คือเรื่องของการรับรองบุตรเนี่ย

ก็จะไปมีเรื่องที่ยังไม่ลงตัวก็คือเรื่องอำนาจปกครองโบสถ์

เรื่องค่าเทอมอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งมันเป็นรายละเอียดของเด็กคนนึงเนี่ย
ถ้าเกิดมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงอะครับ
มันค่อนข้างที่จะต้องศึกษารายละเอียดเยอะมากนะครับ

มันอาจจะต้องแบบดู รายละเอียดให้มันชัดเจนนะครับ

อันนี้มันเป็นรายละเอียดที่มันอยู่ในสำนวนครับ
คือทางทางเราทางท่านขอไว้ว่าอยากจะให้เกิดความชัดเจนก่อนแล้วค่อยค่อยคุยอีกทีหนึ่งครับ

มีหลายประเด็นครับมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวครับ
คือน้องไม่ไม่ไม่น่าจะมีนะครับ
ฝั่งน้องไม้ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรอยู่แล้ว
ก็เป็นประเด็นเดิมที่รู้กันอยู่ครับ
แต่แต่ว่า ถามว่ามัน มันมันก็เกี่ยวข้องกับเด็กกันแหละนะ

เขาต้องการที่จะให้เด็กเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดครับ
แต่ทางฝั่งของน้องก็อย่างที่บอกว่าเขาก็ดูตามศักยภาพอะไรอย่างนี้นะครับ
เรื่องในสำนวนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกอีกทีหนึ่ง
มั้งครับโอเคครับ การได้เผชิญหน้ากันทำให้เรารู้สึกแบบได้พูดคุยผ่อนคลายมากขึ้นไหมคะ คือจริงๆเอาตรงๆผมไม่อยากตอบอะไรมาก

ไม่รู้นะว่าใครจะรู้สึกยังไงแต่ว่า คือเอาตรงผมเบื่อกับเรื่องนี้แล้ว
ไม่รู้ว่าสังคมเขาจะคิดยังไงตอนนี้ แต่

มันเป็นรายละเอียด ในรายละเอียดในสำนวนผม

แล้วท่านก็ถ้า
อันนี้พูดถึงเคสทั่วไปนะครับ
ท่านก็จะมองดูประโยชน์ของเด็กเป็นหลัก

ผมว่าน่าจะจบในรูปแบบที่ดีครับ
เพราะว่าท่านก็ค่อนข้างกำชับแล้วว่าให้

แต่พอดีมันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่าง

แล้วมันมาโผล่ในรอบนี้
เราก็เลยขอให้ไปศึกษารายละเอียดก่อน
เป็นสำคัญก็เลยตัดสินใจเลยไม่ได้
ก็ดูกันต่อไปครับว่าจะไปได้เมื่อไหร่อะไรยังไง

มันก็ หลายอย่าง ณวันนี้ยังได้คุยกับน้องอะไรอย่างงี้บ้าง

ครับ ใช่ใช่

นั่นนั่นแหละครับ โทษทีครับเลย

วันกับเหนื่อย ครับทั้งวันแล้ว เรื่องเงื่อนไขเรื่องเรื่องเลี้ยงดูเรื่องสถาน

มันเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างเป็นพระเอกของงานนี้
นะครับก็เลยยังไม่สามารถจะตอบได้ทันที

แล้วก็ วางแผนให้รัดกลุ่มที่สุด

ศาลท่านแนะนำได้แค่หลักการครับ

เพราะมันเป็นเรื่องระหว่างคนสองคน
ที่ สำคัญก็คือเป็นเรื่องของเด็ก

ท่านอยากให้มองประโยชน์ของเด็กเป็นหลักนะครับ
ถ้าถ้ามีอะไรที่มันเร่งด่วนก็จะคุยครับ

แต่แต่ถามว่าหาลือนะหาลือหาลือกันนอกรอบได้อยู่แล้วนะครับ
ว่าน้องจะต้องมาอยู่ในความปกครองของเราหรือมาอยู่กับเราเลย อืม เอ่อไม่ได้ซีเรียสนะครับ เอ่อผมขอแค

นะ ประมาณนั้นนะครับ